คุณนิกกี้สามขวดนี้ขวดไหนถูกสุด
มิสทีน White Spa Snail Pink Whitening Lotion
โลชั่นไวท์เทนนิ่งค่ะ ราคาอยู่ที่
บาท มิสทีน White Spa Summer ยู วี ทรี โอ้

งสุด ร้อยยี่สิบเก้า เห็นไหมไป

เพราะฉะนั้น ที่คุณเลือกไว้ค่ะครับผม

ขวดนี้ต้องถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาท

และขวดนี้ราคาอยู่ที่
หกเก้า

หกเก้า หกเก้า หกเก้า เก้าเหมือนกัน ต้องไม่ใช่เลข
แปด ต้องเป็นราคาที่ หกเก้า
อ๋อนี่ไง

รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
เก่งมาก

ข้อต่อไปถ้าตอบถูกคุณจะได้ไปต่อค่ะ

หรือมีอีกวิธีหนึ่งคุณสามารถหยุดเล่นแล้วรับเงินที่สะสมอยู่แล้วไปครึ่งหนึ่งค่ะ

ตอนนี้คุณสะสมมาอยู่แล้ว สี่พัน บาท อืม

แต่ถ้าคุณไปต่อคุณก็มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย

ถามว่าคุณจะหยุดเล่นหรือคุณจะไปต่อ
บอกไว้ล่วงหน้าเลยว่าในรายการวันนี้พวกเราสองคนจะไม่มีทางหยุดเด็ดขาดครับ

วันนี้ไม่ศูนย์บาทก็หนึ่งแสนครับ
แสดงว่าไปต่อนะคะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
คือของชิ้นไหนราคาถูก

มาแล้วครับกับพ่อป่าครับ

เคยเคยกินกระเพาะปลาป่ะ?
เป็นไงฮะกระเพาะปลาเคยกินเคยกิน

ปลาอะไรพี่ เอ่อปลาซิว

ร้องขายกระเพาะปลาครับกระเพาะปลาครับ

แรมเมงครับ

เตะปาก เตะจมูก
เอาจมูกกินเหรอ เออ

ของน้าจะเป็นรสซินเดอเรลล่า

คุณนิกกี้คุณ เลโอคำถาม ของน้ำไม่แพงนะถูกสุด

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
อ้าว ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับรถซินเดอเรลล่านะคะเข้าในเลย ฟักทองรออยู่ ค่ะครับ ผมขอบคุณครับ โอ้ย
เลยแต่อย่ามัวแต่ฟังมุกจนเพลินลืมสิ่งที่ท่านท่านบอกไว้
เพราะว่าแต่ละรสไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นราคาย่อมมีแตกต่างแน่นอน
ผมว่างี้คุณนิกกี้ชีสเนี่ยชีสราคาแพงอยู่แล้ว อะ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีชีสเข้ามาเกี่ยวข้องน่าจะแพงสุด

อันนี้น่าจะเป็นรส รสสูตร ไม่
สูตรดั้งเดิมเขาของเขา เป็น สีดำมีน้ำสี ดำอะ
ต้องน็อกน้ำแข็งเนี่ยเหรอ แล้ว เขามีน้ำแข็งมาให้ในซองเลยไหม อ๋อ อันนั้น ใช่ ไม่มีคุณต้อง ทำเองที่บ้าน อันนี้น็อก น้ำแข็ง

คาโบนาร่าเนี่ยคือถ้า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นสปาเกตตี้ส่วน ผสม เนี่ยมันก็จะ มีพวกครีมพวกไข่อย่างนี้ ที่ใคร อะคาโบนาร่าตัดทิ้งไป แพงสุดแน่เลยคาโบนาร่าแพงสุดคาโบนาร่า คาโบนาร่าแพงสุดอันนี้ต้องตัดทิ้งไป อันนี้ตัดตัดคา โบนาร่า อ่าอ่า คุณตัดอันไหนทิ้ง ก่อน
คาโบนาร่าตัดทิ้งไป คิดว่าคาโบนาร่าแพงสุด งั้น เหลือไอซ์กับชีสเอาละ ตัดทิ้งไปครีมและ ไข่

สรุปว่าคุณจะตอบหรือว่าคุณจะใช้ตัวช่วยตัวช่วยของคุณยังอยู่นะตอบได้สอง
ครั้งคุณจะเอายังไง คือตอนเนี้ยชอบคนละทางครับ ผมมาชอบไอซ์เลโอชอบชีส อะ อะ เดี๋ยวก่อนไอ้นิกกี้ผมมาเลือกไอซ์มา
ตั้งแต่ต้น เออ เอางี้พวกเราเนี่ยคือเป็นทาทายัง อ่า อะตกลงคุณจะเอาอะไรคุณเลือกมา

ตอบได้ สองข้อ
เอาล่ะสรุปว่า คุณใช้ตัวช่วยเลือกได้สองครั้งครับ

โอเค งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาต
เฉลย ซัมยังฮอตชิคเก้นไอราเมงมึงหรือว่าเรา

และอันที่สองค่ะซัมยัง hot chicken ราเมงชีส

ห้าสิบห้า
บอกคุณแล้วไอ้นิกกี้ว่าชีส มันแพง อย่างเงี้ย

จะต้องแพงกว่าสี่สิบแปดบาท